วันนี้ศพของท่านทูตวิรชัยพลาศัยถูกส่งมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
หลังจากที่ท่านทูตวีรชัยถึงแก่นิจกรรมที่สหรัฐด้วยวัย ห้าสิบแปด ปี เมื่อ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
ทูตวิราชัยเป็นนักการทูตที่มากความสามารถผ่านการทำงานสำคัญของชาติมาหลายอย่างนะครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนไทยทั้งประเทศ

นี่เป็นภาพบรรยากาศในพิธีส่งศพเอกอัครราชทูตวีรชัยพลาสัยกลับประเทศไทย
หลังจากที่ทูตวีรชัยถึงแก่อนิจกรรมที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
พิธีนี้ถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติที่สนามบินนานาชาติดัลเลส รัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
โดยมีนางอลิซาเบ็ดพลาสายภริยาข้าราชการจากสถานทูตไทย
ผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐพร้อมทหารเกียรติยศจากกองทัพสหรัฐ
โดยศพของทูตวีรชัยมีกำหนดถึงประเทศไทยในวันนี้
ทูตวีรชัยพลาสัยเพิ่งเดินทางไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันสหรัฐ
เพื่อยื่นพระราชสารตราตั้งในการเป็นเอกอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มในสหรัฐอเมริกา
แต่ก็มีข่าวร้ายในเวลาต่อมาเมื่อทูตวิราชัยมีอาการป่วยเกี่ยวกับไขสันหลัง
จนต้องเข้าโรงพยาบาลและถึงแก่อนิจกรรมในที่สุด
ชื่อของทูตวีรชัยพลาสัย
เป็นที่รู้จักจากการขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่อง
ในฐานะหัวหน้าคณะต่อสู้คดีปราสาทพระวิหาร

ที่ใช้ความสามารถทั้งทางรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
ที่ทูตวีรชัยสั่งสมมาทั้งชีวิต
จนเป็นที่ชื่นชมจากสังคมไทย
ทูตวีรชัยยังเป็นที่ยอมรับจากบรรดานักการทูต
และได้รับความไว้วางใจให้ไปดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ

และเป็นเอกอัครราชทูตอีกหลายแห่ง
โดยในการดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต
ผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ
สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ทูตวีรชัยแสดงความสามารถทางการทูต
พลิกสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังถูกนานาชาติมองว่า
มีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากกระบวนการประชาธิปไตย
โดยดำเนินการทางการทูตขอแรงสนับสนุนจากมิตรประเทศ
ไทยได้รับตำแหน่งประธานกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา
บทบาทในเวทีสหประชาชาติของทูตวีรชัย
ยังตราตรึงใจคนทั้งประเทศ

กล่าวแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
และนครนิวยอร์กของสาวรัฐ
สุนทรพฤษที่กินใจคนทั้งประเทศ
มิสเตอร์ประธาน His Majesty King Bhumibol

ไลท์กับไทยแลนด์
และสำที่สำคัญความตามห่วง
เค้าเป็นเดิมของแวนของอาเมริกา
ทรงงานผู้อาดิวัติสัตว์ที่เป็นผู้ทรงความแท้
แต่ใครจะเชื่อว่านักการทูตผู้นี้จะมีความสามารถ
มากกว่างานด้านการต่างประเทศ
ในความเป็นจริงแล้วทูตวีรชัย
หรือที่หลายคนเรียกว่าทูตแสบ
ยังมีความรักในเสียงดนตรีตั้งแต่เด็ก
โดยแม้จะไม่ได้เป็นนักดนตรีอาชีพตามที่ฝันเอาไว้

ของงานการทูตได้อย่างไม่น่าเชื่อ
โดยนี่เป็นหนึ่งในผลงานของทูตแสบ
วงดนตรีที่รวมเอานักการทูตหลากหลายชาติ
ที่ประจำองค์การสหประชาชาติมาเล่นดนตรี
ซึ่งเพลงที่กำลังได้ยินอยู่นี้
ที่แต่งขึ้นในวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
องค์การสหประชาชาติ

ให้กับองค์การสหประชาชาติในหลายโอกาส
จนเป็นกิจกรรมอดิเรกของนักการทูต
ที่ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก
หัวใจของการเป็นนักดนตรี
ยังทำให้ทูตวีรชัยตั้งวงดนตรี
ร่วมกับผู้ร่วมงานประจำสถานทูตต่าง

โชว์ลีลาร้องเพลงด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย
ความเป็นกันเองท่าทีที่เป็นมิตรแบบนักดนตรี
ตลอดจนความสามารถทางการทูต
ได้รับการขนานนามว่าเป็นหัวกะทิคนหนึ่ง

ทำให้การถึงแก่อนิจกรรมของเอกอัครราชทูต

คือความสูญเสียครั้งใหญ่ของประเทศไทย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี